ส่วนเหตุการณ์นี้ตามเรื่องหน่อยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามสิบตุลาคมนะคะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปแล้วตำรวจชายภูมิเขาเรียกตรวจ
ผู้ชายคนนี้ไม่มีใบขับขี่แต่เขาอ้างว่าเขามีใบขับขี่แค่ไม่ได้พกมา
แล้วก็เถียงกับตำรวจผู้ชายคนนี้ต่อยปากตำรวจตำรวจปากแตกเลยนะคะ
นี่ค่ะก็คือตำรวจไปชาร์จตัวผู้ชายคนนี้นะคะที่ไม่มีใบขับขี่
แล้วก็ต่อยปากตำรวจจนตำรวจปากแตกอะค่ะ ไปดึงออกแยกออกแบบนี้
เหตุการณ์นี้พันธุ์ตำรวจเอกสมิทนันนรมิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชัยภูมิบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดจากตำรวจจราจรเขาออกปฏิบัติงานตั้งด่านถาวรที่ถนนชัยภูมิบ้านเข้า
ช่วงด้านหน้าสำนักงานสหกรณ์ครูชัยภูมิช่วงบ่าย สามสิบ ตุลาคม
ตำรวจเรียกตรวจผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อว่านายเอเชียเป็นคนขับ
คุณแม่นั่งมาด้วยไม่พกใบอนุญาตขับขี่
ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นไปรับใบสั่งกับร้อยตำรวจเอกสมชายสมานเกียวรองสารวัตร
จราจรสพเมืองชายภูมินะ แต่นายเอเชียบอกว่า
ไม่ใช่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะผมมีแต่แค่ไม่ได้พกมา
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็นั่นแหละก็ต้องถูกแจ้งข้อหาขับขี่รถโดยไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่
ช่วงจังหวะออกใบสั่งอะค่ะนายเอเชียตะโกนออกไปว่าตำรวจเนี่ยหากินดีจังเลย
ประมาณแบบเนี้ย ตำรวจเลยพูดต่อไปว่าอุ้ยคุณพูดแบบนี้
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
ก็เลยเชิญตัวนายเอเชียไปสพเมืองชายภูมิ
นายเอเชียขัดขืนไม่ยอมไป
โต้เถียงกันตำรวจเข้าชาร์จตัว
แต่นายเอเชียต่อยปากตำรวจ
ตำรวจปากแตกไปสองนายนะคะคุณผู้ชม
แล้วอย่างที่เห็นในภาพมันก็มีช่วงชุนละมุนอะ
เพราะนายเอเชียขัดขืนจนล้มแม่ที่นั่งรถมาด้วย

นี่ตำรวจปากแตกแบบนี้โชว์แผลให้ดูเลยค่ะ

เบื้องต้นนายเอเชียโดนแจ้งข้อหานะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้องเลยส่งอายการเลยนะคะ
ก็ส่งฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่นายเอเชียบอกว่าผมขอแจ้งความเอาผิดตำรวจด้วย

ทีนี้ภูมิกับการก็เลยบอกว่าก็ได้ก็เป็นสิทธิ์นะ

จะแจ้งความว่าตำรวจทำร้ายหรืออะไรก็ได้

ตำรวจบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแหละ
ก็เป็นไปตามขบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน